คุณผู้ชมครับที่จังหวัดตากยังมีภาพความเสียหายจากเรื่องของพายุฤดูร้อน
คุณผู้ชมสาราการประเรียนซึ่งทำจากไม้แบบนี้ฮะ

เป็นไม้ด้วยนะครับเนี่ยพังมาทั้งหลังแบบนี้คุณผู้ชม
มันเจอพายุพัดเข้าไปนะอันนี้คือวัดช่องแคบหมู่หนึ่งอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ซึ่งเป็นวัดที่สร้างอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยฮะติดแนวชายแดนไทยเมียนมาครับ
ถูกพายุนะพัดถล่มตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีทั้งลมมีทั้งลูกเห็บนะพัดมาโครมใหญ่ครับ
ทำสาราการประเรียนแล้วเนี่ยคือไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ
จะก่อสร้างแล้วเสร็จนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่ระหว่างการต่อเติมในบางส่วนนะครับ
พังลงมากองกับพื้นแบบนี้โอ้โหพระลูกวัดคนงานเอ่ยชาวบ้านเอ่ยต่างวิ่งหนีกันยกใหญ่ครับเนี่ย
พระท่านก็รอดมาได้โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
หลังพายุสงบท่านเจ้าอาวาสก็คุณผู้ชมครับเป็นลมเลยนะ
ท่านเจ้าวาดเห็นสาราการประเรียนไม้สักเป็นลมเลยครับคุณผู้ชม
ทำใจไม่ได้อะ ทำใจไม่ได้ต้องเนี่ยฮะรีบพาตัวท่านส่งโรงพยาบาล
คือท่านก็เสียดายเสียใจนะอุตส่าห์สร้างกันมา
ทีนี้เนี่ยทางด้านของจังหวัดตากเองในอำเภอพบพระเองเนี่ยนะ
เจอพายุพัดถล่มหลายพื้นที่จากภาพที่เห็น
คุณผู้ชมนะท่านนายอำเภอพบพระนายสมพงศ์ฟุ้งทวีวง
ก็บอกว่าโอ้โหลูกเห็บตกหนักพายุซัดถล่มมานานสามสิบนาทีครับ
ภาพที่เห็นก็มีทั้งหมู่หนึ่งหมู่สิบเอ็ดอยู่ที่ตำบลช่องแคบ
อำเภอพบพระนี่แหละเสียหายเป็นวงกว้างหลายพื้นที่
เห็นไหมลูกเห็บตกใส่น้ำต้นไม้หักโค้นแบบนี้
จุดแรกในพื้นที่หมู่สิบกับหมู่สิบเอ็ดมันใกล้กับแนวชายแดนไทยเมียนมา
มีพายุฝนฟ้าขนองแล้วก็ลูกเห็บตกเป็นวงกว้าง
ต้นไม้ใหญ่พังถล่มล้มทับสายไฟไฟฟ้าดับเสาไฟหักโค้นหลายต้น
ต้องใช้รถแบ็คโฮลมาเคลียร์ต้นไม้ออก
มันล้มขวางถนนชาวบ้านก็ผ่านไม่ได้

ส่วนบ้านบริเวณของประชาชนจำนวนมากถูก
แรงของลมพัดไปพายุนู
อันนี้ห่อไปทั้งหลังเลยครับ
คือบ้านชาวบ้านบางทีก็ไม่ได้แบบแข็งแรงอะไรมากมายนะ
เป็นไม้เป็นอะไรสังกษีกันไป
พอลมมากับเนี่ยห่อไปทั้งหลังแบบนี้ไม่เหลืออะไรนะฮะ

แต่ว่าโชคดีนะเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ ครับ